แล้วเอาศพแยกทิ้งทิ้งทั้งบนฝั่ง

ก่อนที่ชิ้นส่วนบางชิ้นนั้นจะถูกคลื่นซัดกลับมาเกยที่หาดนะฮะ
เจ้าตัวเนี่ยสารภาพแล้วเรียบร้อย สารภาพและถูกออกหมายจับแล้วด้วยครับ
สยดสยองมากนะ และปมเหตุอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ ใช่ค่ะ
คมมีดที่หั่นลงไปตอนนั้นเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ คือที่น่าตกใจเนี่ย
เขาเป็นเชฟดังด้วยนะคะเป็นเชฟทำอาหาร
แล้วเห็นว่าคุณพ่อก็เป็นนักแสดงชื่อดังด้วยใช่ไหมฮะ อืม
สื่อต่างประเทศให้ความสนใจมากนะครับโดยเฉพาะที่ประเทศสเปนครับ ค่ะ
ด้วยความที่เชฟคนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังรูปร่างหน้าตาดี
เป็นลูกคนดังแล้วมาก่อเหตุฆ่าโหดเยี่ยมแบบนี้
คุณดนระวีสุดพุ่มครับนักข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดความคืบหน้า
อยู่ที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานีนะครับ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจนำตัวนายแดเนียลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นเชฟชื่อดังชาวสเปนผู้ต้องหาฆ่าหันศพ
หมอเอ็ดวินศัลยแพทย์ชาวโคลัมเบียครับ
โดยพาไปที่ภูวิลล่าซึ่งอยู่ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งริมหาดสลัด
นั่นคือจุดแรกที่เขาก่อเหตุนี่คือบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ

นี่เป็นจุดเริ่มต้นก่อน ที่จะเกิดการฆาตกรรมหั่นศพ ค่ะ
ตำรวจนำตัวนายแดเนียลขึ้นรถกระบะโตโยต้าสีดำ
ไปยังจุดทิ้งศพนะฮะหลังจากที่ออกมาจากภูวิลล่าแล้ว
ก็ไปที่จุดทิ้งศพและพาตัวกลับมาที่โรงพัก
สภ.เกาะพงันหลังจากศาลจังหวัดเกาะสมุยนั้น
อนุมัติหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
รวมทั้งซ่อนเร้นย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังอำพรางการตายนะครับ
จากการสอบปากคำนายแดเนียลเนี่ยให้การรับสารภาพบอกว่าเขาก่อเหตุจริงๆ
รู้จักกับหมอเอ็ดวินเนี่ยประมาณสัก หนึ่งปีแล้ว
โดยคุณหมอเดินทางไปเที่ยวผับที่สเปน หลังจากนั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับต่อกัน
ทั้งสองคนนี้เขาก็คบหาสนิทกันนะฮะจนกระทั่งธันวาคมปีหกห้า
คุณหมอเอ็ดวินเนี่ยเดินทางไปหาเขาที่มาดริดที่สเปน แล้วก็ตกลงกันว่าจะทำธุรกิจร้านอาหาร อืม
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตัวของแดเนียลนั้นเป็นเชฟชื่อดัง
มีฝีไม้ลายมือมีชื่อเสียง ในขณะที่คุณหมอเองนั้นเขาก็มีสตุ้งสตางค์ ตกลงกันว่า
รกิจร้านอาหาร หมอเอ็ดวินนั้นมอบบัตรเครดิตพร้อมกับเงินสด หนึ่งหมื่น ยูโรครับ ตีเป็นเงินไทยตัวเลขกลมๆ ประมาณสัก สี่แสน บาท ให้เอาไว้
กุมภาพันธ์ถึงมีนาคมเดือนปีนี้นะครับกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีหกหกเนี่ย
ตัวของแดเนียลเอ่ยปากขอยุติความสัมพันธ์กับคุณหมอ
ปรากฏว่าโดนคุณหมอเนี่ยข่มขู่ว่า จะประจานภาพโป๊เปลือยต่าง
ผู้ก่อเหตุคือแดเนียลก็เลยต้องประคองความสัมพันธ์พยายามยื้อ
เอาไว้ให้นานที่สุด ทั้งทั้งที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะยุ
ติความสัมพันธ์แล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมแถมขู่แบล็คเมลเขา
กระทั่งมาหนึ่งเดือนก่อนจะเดินทางเข้าเมืองไทยครับ เชฟชาวสเปน
แดเนียลนั้นบอกกับคุณหมอเอ็ดวินว่าเดี๋ยวจะมาเที่ยวนะจะมา
เมืองไทยจะไปเกาะพะงันเขามีงาน full moon party หมอเอ็ดวิน
ก็เลยบอกว่างั้นขอไปด้วยละกันขอไปด้วย คุณหมอเป็นคน
ดำเนินการติดต่อจองห้องพักอะไรต่างๆ คราวนี้ครับมิ้นคุณ
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญแล้วหลังจากที่เท้าความให้เห็น
ว่าเขาสัมพันธ์กันยังไง เคยตกลงกันไว้ยังไงและกำลังจะ อืม
ยุติความสัมพันธ์โดยฝั่งของเชฟสเปนนั้น พอแค่นี้ขอพอแค่
นี้แต่คุณหมอยังไม่ยอมหนึ่งสิงหาคมครับตัวของแดเนียลเปลี่ยนมา
เช่าห้องที่รีสอร์ท รีสอร์ทที่ใช้ก่อเหตุ คือหมอเอ็ดวินเนี่ยเขาไปจอง ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่พักโรงแรมเอาไว้ แต่ตัวคน วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สามเนาะ
ก่อเหตุเนี่ยเขาขอไปเปิดรีสอร์ทเอาไว้ คงจะเตรียมการ ก่อนจะอืมแยก
ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปที่ห้างแห่งหนึ่งห้าโมงเย็นไปซื้อ
มีดถุงมือยางถุงขยะอุปกรณ์ทำความสะอาด ของ โอ้โหเห็นชัดเลย
ทุกอย่างหยิบจากรถเข็นขึ้นมาคิดเงินเนี่ยฮะมันเห็นภาพชัด
มากนี่คือหนึ่งสิงหาคมนะครับ ซื้อของอะไรต่างๆมีดถุงมือ ค่ะ
ยางถุงขยะอุปกรณ์ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ต่อครับไปที่ร้านก่อสร้างคราวนี้คือไปซื้อเลื่อยฮะ มีทั้ง
มีดแล้วก็มีทั้งเลื่อยนะ เหล่านี้เป็นหลักฐานสำคัญนะครับ
สิงหาคมประมาณสักบ่ายสามโมงขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับนายเอ็ดวิน
ที่ท่าเรือแล้วพาไปที่รีสอร์ทที่ก่อเหตุ ไปถึงที่รีสอร์ท
ประมาณสี่โมงเย็น ช่วงสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งตอนนั้นเขา
บอกว่าเขานอนคุยกันกับคุณหมอต้องการจะยุติความสัมพันธ์ นอน
คุยกันอยู่บนเตียง จู่ๆหมอเนี่ยบอกว่าไม่ยอมยังไงไอก็ไม่ ค่ะ
ยอมและพยายามขอมีเพศสัมพันธ์กับเขา ตัวของแดเนียลก็เลย
ต่อยหน้าหมอไปหนึ่งครั้งจนหมอเนี่ยหงายหลังแล้วหัวไปกระแทกกับขอบอ่าง
ล้างหน้า โอ้จากที่คุยกันบนเตียงตอนนั้นคือคุยว่าจะยุติเพียง
เท่านี้คงจะทะเลาะกันแล้วก็เริ่มลุก แล้วก็เลยไปถึงห้องน้ำเลยเหรอคะ
ลามกันคงจะมีการลงไม้ลงมือแล้วก็อาจจะถอยห่างอะไรแบบ
นี้กันด้วย หัวเนี่ยกระแทกกับขอบอ่างล้างหน้าจากนั้นคุณหมอเนี่ยยังมี
แรงฮึดจับแขนของแดเนียลมากัดฮะ และเกิดการต่อสู้กัน
ด้วยความโมโหก็เลยจับหมอยกขึ้นแล้วกระแทกลงขอบอ่างล้างหน้า
คือคุณดูรูปร่างของเชฟเขาก็เป็นคนที่มีกล้ามเนื้อมัดสำคัญสำคัญเยอะนะ
ก็จับกระแทก แต่หมอเอ็ดวินเองก็ร่างใหญ่เหมือนกันนะ
ก็คงจะสู้แรง เนี่ยฮะเพราะว่าตัวของเชฟอายุยังน้อยกว่าใช่ไหม แต่อาจจะอายุด้วย
ใช่ ค่ะ ยี่สิบ กว่าเองยกขึ้นกระแทกลงขอบอ่างครับ
ทำให้คุณหมอหมดสติแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา จากนั้นสิ่งที่แดเนียลทำคือลากร่างของคุณหมอไปที่ฝักบัวในห้องน้ำ
เปิดน้ำล้างคราบเลือดทุกอย่างแล้วใช้มีดและเลื่อยที่ซื้อมาเตรียมเอาไว้บรรจงหั่นเป็นสิบสี่ท่อน
แยกใส่ถุงขยะแช่ในตู้เย็นด้วยครับ เมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมมีตู้เย็นอยู่ โอ้ย
ที่เขาเปิดตู้เย็นค้างเอาไว้น่ะ แช่เอาไว้ในตู้เย็นและทำความสะอาดห้องคราบเลือดอะไรต่างๆ
ทั้งบนพื้นห้องทั้งในห้องน้ำนี่ฮะ กลายเป็นตู้แช่ศพ ห้าทุ่มเริ่มนำชิ้นส่วนศพใส่กระเป๋าสีดำ ค่ะ
เป็นกระเป๋าที่คุณหมอเนี่ยเขาสะพายหลังมาจะเห็นภาพมันมีกระเป๋าเป้ใบใหญ่ๆเอากระเป๋าใบนั้นแหละฮะ
ใส่ร่างแล้วก็เอาไปขึ้นเรือคายักที่เช่าซื้อไว้ในราคา สามหมื่นสองพัน บาทลำนี้ จอดอยู่ริมหาดครับห่างจากที่พักสามร้อยเมตรและพายเรือแจวเรือออกไปกลางทะเลประมาณสักหกร้อยเมตรห่างจากฝั่งแล้วเอาชิ้นส่วนศพโยนทิ้งทะเลไป สามสิงหาคมช่วงตีหนึ่งเอาส่วนสะโพกและขาด้านซ้ายใส่ถุงขยะ
ไปทิ้งริมถนนเส้นมุ่งหน้าไปหาดท้องในปาน นี่นะฮะ หกโมงเช้าเข้าสู่วันที่สามสิงหาเอาชิ้นส่วนที่เหลือในกระเป๋าพายเรือคายักออกไปทิ้งทะเลเป็นรอบที่สอง ห้าทุ่มเอาชิ้นส่วนจากตู้เย็นทั้งหมดพายเรือคายักออกไปทิ้งทะเลอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่สามตามเวลาที่เห็นหน้าจอครับ สรุปแล้วสามรอบนะฮะที่เอาชิ้นส่วนของคุณหมอเนี่ยไปโยนทิ้งอยู่กลางทะเล แล้วมีหนึ่งรอบ
ก็คือริมถนน ตีสองของวันที่สี่สิงหาครับไปแจ้งความบอกอุ้ยเพื่อนผมหายไปคุณหมอเอ็ดวินน่ะคุณหมอเขาเป็นคุณหมอศัลยแพทย์ชาวโคลัมเบียตำรวจเกาะพะงันต้องตามหานะคนนี้เขาหายตัวไปก่อนที่สุดท้ายจะพบว่าเสียชีวิต
หลังรับสารภาพตำรวจคุมตัวแดเนียลไปทำแผนประกอบรับสารภาพ เจ็ด จุดฮะ ก็ไล่ไปแต่ละจุดตั้งแต่จุดที่ไปจองที่พัก
ซื้อของก่อเหตุทิ้งศพ ล่าสุดครับพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญราชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่าเจอชิ้นส่วนของนายเอ็ดวินเพิ่มอีกห้าชิ้นคือส่วนหัว
มือซ้ายมือขวาท่อนแขน
เพราะชิ้นส่วนของร่างลอยไปติดอยู่ที่โขดหิน
หน้าหาดสลัดห่างจากชายหาดประมาณสามร้อยเมตรครับ
และเดี๋ยววันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ทางครอบครัวของคุณหมอประสานผ่านทางสถานทูต
ว่าจะเดินทางมาพบผู้ต้องหาด้วยตัวเองด้วยนะฮะ
นี่บรรยากาศตอนทำแผนเนี่ย นักท่องเที่ยวเองก็ตกใจอะ
คุณดูสายตานักท่องเที่ยวฝรั่งนะเขามองกันแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ทั้งที่ก็มากันน้อยคนแล้วนะคะแต่ว่า
เอาจริงนอกเครื่องแบบดูก็ดูทรงก็ตำรวจนั่นแหละ

แล้วคือประวัติของแดเนียลอย่างที่บอกนะฮะ

เชี่ยวชาญเรื่องการทำอาหาร เป็นลูกชายของดาราดังของสเปนครับ

อย่างที่บอกว่าด้วยความเป็นลูกดาราดังรูปร่างหน้าตาดีสื่อบันเทิงของสเปน
ความสนใจเขาเป็นอย่างมากก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุ
ฆ่าหันศพอย่างโหดเยี่ยม
พ่อของเขามีรายงานบอกว่าช็อกมากครับมิ้นคุณผู้ชม
นี่คือลูกชายสุดที่รักจากลูกชายกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าหันศพ
แล้วเห็นว่าทางคุณพ่อก็ประสานผ่านทางสถานทูตสเปนในประเทศไทย อยากจะ
อยากจะขอให้ช่วยประสานงานต่าง
เพราะว่าเตรียมกำลังเดินทางมาเมืองไทยอย่างเร่งด่วน
พ่อเองก็คงช็อกและเสียใจมาก
เดี๋ยวถ้าหากว่ามีรูปภาพของคุณพ่อเชฟชาวสเปนทีมงานก็เพลย์ขึ้นมาได้เลยนะฮะ
ระหว่างนี้พาไปดูวงจรปิดก่อนนะครับ
สิงหาคมตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีเนี่ย
แดเนียลเขาไปซื้อของที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต
คุณสังเกตนะแดเนียลเขาซื้อเนี่ยชิ้นแรกที่หยิบออกจากรถเข็นไปจ่ายเงินนั่นคือถุง
นี่ก็เลยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้มั่นใจว่า
แล้วที่มิ้นและคุณผู้ชมเห็นด้านซ้ายของจอครับนั่นคือดาราดังชาวสเปน
คุณพ่อของแดเนียลฮะพ่อของผู้ต้องหาที่บอกว่าตอนนี้คุณพ่อช็อกมาก
ลูกชายสุดที่รักกลายเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพ อนาคตเชฟสายสายอาหารเนี่ยคือ อืม
จบเลยนะคะ จบเลยเนี่ยแล้วคุณพ่อเตรียมประสานกับทางสถานทูต
จะเดินทางมาเมืองไทยเป็นการเร่งด่วน ก็เช่นเดียวกันกับทางฝั่งของครอบครัวผู้ตาย
ครอบครัวคุณหมอที่ขอประสานผ่านทางสถานทูตเพื่อจะเดินทางมาที่เมืองไทย
เช่นเดียวกันอยากจะมาดูตัวผู้ต้องหาดูหน้าผู้ต้องหาว่าทำแบบนี้ได้อย่างไร
นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ฮะ พาไปชี้จุดทำแผนศาลออกหมายจับ
นุมัติหมายจับเจ้าตัวสารภาพสิ้นแล้วปมเหตุเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์
ที่ ไม่สามารถจะจบได้แบบที่เขาต้องการก็เลยจบแบบนี้